เดินทางมาถึงคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐ

มุมแดงขวามือผมเคยระเบิดเพลงเข่า

เขาก็คือร้อยเชิงสิงหมาวินครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมมุมน้ำเงินนะครับ

วันนั้นแพ้เข่ามาวันนี้เตรียมอะไรมาสู้

วันนี้เตรียมศอกมาสู้เขาให้แล้วนี่ศอกสันเพชรหงายท้องมาแล้วนะ

ร้อยเชิงเคยชนะมาที่ลุมพินีนะครับ
ส่วนวันนี้เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเวลา

ต้องติดตามนะครับติดตามบนเวทีครับ
มาถึงมวยคู่เอกของรายการนะครับมุมแดงครับร้อยเชิงสิงห์มาวิน
ขึ้นชกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์
ขณะที่มุมน้ำเงินฟ้ามุมน้ำเงินทางไปครับ ขึ้นชกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะครับ

กรรมการนรงรวมจิตให้ขนองศึก สี่สิบเจ็ด มังกรเพชร สี่สิบเก้า
กรรมการชัยยุทธขำนเลศกับสุวิทย์กาลีคิดครับ
ให้ขนองศึก สี่สิบแปด มังกรเพชร สี่สิบเก้า ครับ
โอ้โหคะนองศึกวันนี้แม้ว่าจะแพ้แต่ไม่เสียของนะพี่ชัยนะสามเสียงเอกฉันท์ครับ

เมื่อสักครู่นี่ไปถามมาเอ้าว่าต่อครับ

ฝ่ายแดงร้อยเชิงสิงหมาวิน
ชื่อเอกรัฐชุมทองอายุสิบเจ็ดปี

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ ห้าสิบสอง ครั้ง
แพ้ ยี่สิบสี่ ครั้ง และเสมอ หนึ่ง ครั้ง

คมปตักซินบีมวยไทยที่เวทีมวยรังสิตครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงิน ฟ้ามงคลแทมบางไทร
ชื่อเกียงไกรโคตรเสนา

เป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก ครั้ง
แพ้ สิบสี่ ครั้งและเสมอ หนึ่ง ครั้ง

ที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
น่าสนใจเลยนะครับมวยคู่นี้ครับ

ฝ่ายแดงนี่ได้หนุ่มแน่นครับ ครับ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

แค้นข้ามปีกันมานะครับเดี๋ยวดูครับ
มุมแดงนี่เสียหนึ่ง ทัชชานนท์ครับขึ้นมาถอดมงคลเองเลยนะครับ

ขณะที่น้ำเงินนี่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของประธานเอกบางไซครับ
ผลรุ่นใหม่นะครับไฟแรงหน้าตาหล่อเหลาซะด้วยครับ

มวยคู่นี้นะครับสูสีน้ำหน้าเสือนี่แข็งโป๊กเลยกัน ทั้งคู่ครับ โอ้ โหพี่
สิงห์มาวินฟ้ามงกับแทมบางไซนี่กินกันไม่ลงเลยนะครับ

แต่ว่าเห็นแค่หน้าเสือสีเสื้อก็ซีดแล้วนะพี่ชัยนะ

แดงเคยชนะมาแต่ว่าวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันหรือเปล่าครับ
ติดตามครับบนเวทียกที่หนึ่ง
ยอดมวยไทยรัฐคู่นำรายการมาแล้วนะครับ

ฟ้ามงคลไทยบางไซหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากัน
ค่ายแทมบางไซนี่ตระกูลฟ้าเยอะเลยนะครับ

อันนี้คู่นี้นะมากด้วยน้ำใจทั้งคู่เลย
ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงนี่นะมีวันนี้เสียหนึ่ง
และอีกคนนึงนะขาดไม่ได้เลยนี่ที่ร่วมจัดกับวันทรงชัยเสียเล็ก
โอ้โหคนที่มากด้วยน้ำใจหลายสายเหลือเกิน
แม่น้ำน่ะใจแม่น้ำว่างั้นเถอะแม่น้ำหลายสายด้วยเสียเล็ก
นี่ที่จะร่วมจัดในวันที่สามสิบกับศึกวันทรงชัยสิงห์มาวิน
โดยเฉพาะวันนี้เสียเล็กก็ติดภารกิจนะไม่ได้มา

คงติดตามอยู่หน้าจอทีวีนะ นี่ฝ่ายแดงนะสิงห์มาวินเนี่ยนี่ อืม

ประธานกองทุนเจ็บไข้ได้ป่วยป่วยเนี่ยจ่าย๑๐๐๐๐ตายเนี่ยจ่าย๕๐๐๐๐
ห้าหมื่นนี่ประธานกองทุน ขอแค่ป่วย
เออรับ แต่ต้องเป็นสมาชิกนะ ห้าหมื่นไม่เอาห้าหมื่น
เป็นสมาชิกเขานะครับ อืม ห้าหมื่นไม่เอาครับ

โอ้แดงดูลอยกว่านิดนึงนะพี่ป่านะแดงร้อยเชิง เหนียวแน่นแข็งแกร่งนะ
ใช่แต่แปลกนะแดงอายุสิบเจ็ดน้ำเงินยี่สิบสองนะ โอ้แต่มาทุกอย่างใกล้เคียงกันหมดนะ
น้ำเงินหนากว่านิดนึง พูดถึงความพิ้วจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมอยู่กับน้ำเงิน ใช่
ถ้าพูดถึงว่าสู้ทรหดบูดุดันปั้มตีเกาะตีเสียดสีอยู่กับฝ่ายแดง
นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
แดงเข่าอาชีพอยู่แล้วท่านผู้ชมสามคู่ที่ผ่านมานะครับ
ขนองศึกกกรรมนาศแพ้คะแนนมังกรเพชรสกสุงไหนยิมผู้นำรายการ หนึ่งร้อยสิบ
ร้อยเชิงสิงหมาวินแดงฟ้ามงคลแถมบางไซน้ำเงิน
ชกทุกครั้งทั้งคู่นี่มีอัดฉีดตลอดนะ อืม
ฝ่ายแดงนี่ทีมเสียเล็กเสียหนึ่ง
ให้ชนะเองเอาไปเต็มค่าตัวแถมฉีดยาให้อีก

เสียเล็กบอกเอาไปเดี๋ยวติ๊บมันอีกสองหมื่นส่วนตัว
นี่นี่เขาเรียกว่ามากด้วยน้ำใจ
ส่วนประธานเอกเหมือนกัน
ลายนี้ติ๊บทิ้งสามหมื่นห้าหมื่นเลย

เพราะฉะนั้นนักมวยถึงมีกำลังใจกันเหลือเกิน
แต่ละคนแต่ละคนเอาแข้งซ้ายเตะต้น
ต้นดูเนียนตากว่านะครับน้ำเงิน
ฟ้ามงคลแถมบางไซ แต่วันนี้
บังเข่าในได้เลยสู้กันยาวเลย
โยกกันไปขยับกันมา
ทรงมวยแดงบังคับมันต้องเปิดเกมไงแดง

ธรรมชาติทรงมวยมวยเข่าอยู่แล้ว

ไม่ได้ก็จ่ายใช่ไหมมีสองอย่างนะ
หมอนี่ชกยากนะไอ้ฝ่ายน้ำเงินนี่ อืม

ชื่อเก่าไก่ชนสบุญเยี่ยมไหน

แล้วก็มามันก็เปลี่ยนมาครั้งนี้

เพชรเกรียงไกรตอนนี้มาใช้ฟ้า มีฟ้ามงคล ฟ้ามีตาอีกคนหนึ่งนู่นจะต่อย รายการใหญ่จะต่อยรายการใหญ่ ฟ้ามีตา ฟ้ามงคล ชนะไป
ครับเด่นเกรียงไกร ก็ชนะไอ้ หมดยกที่หนึ่ง ครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ วันเสาร์หน้าครับวัน
เสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม คู่เอกนำรายการจรวดศึกกกรรมนาศ
ชุมพรครับน้องรถบ้านเจริญสุข พบกับก้องสนั่นศักดิ์หอมสินครับ ภรรยาผมเอง

คู่นี้นี่พี่ชัย น้ำเงินนี่จำได้ไหม ครับ

เป็นรองอยู่นะ ศอกสันเพชรหงายท้องไปเลย

ส่วนมุมแดงนี่สองไฟล์หลังแพ้มารวดเลยนะครับ
วันนี้แจ้งเกิดได้ไม่ได้ติดตามบนเวทีกันต่อครับ

ยกแรกยังไม่มีอะไรนี่โอ้โห
บนล็อกนี่ยืนกันหมดแล้วเจียวจ้าวแล้ว
ผู้นำรายการด้วยร้อยเชิง
สิงห์มาวินแดงฟ้ามงคลแทมบางไซ

ตัวเตี้ยกว่านิดนึง อ่าเหลี่ยม
เชิงฝีมืออยู่กับน้ำเงิน
เหนียวแน่นแข็งแกร่งมั่นคงอยู่กับฝ่ายแดง

แต่ถ้าหากวันนี้มันแพ้มันอาจจะไม่ไม่เหลือสักเชิงนะ

ขยับเข้าหาแล้วไงร้อยเชิง

ลายนี้นี่เคยย่นเดิมพันเป็นล้านล้านนะ

ใส่กันสนุกเลยกับรายการใหญ่นี่

ลูกศิษย์ของเล็กสิงห์มาวินเสียเล็ก
เห็นไหมที่ร่วมจัดเห็นไหมในใบปิวนะ
รูปหล่อนั่นน่ะลายนั้นน่ะร่วมกันจัดในวันที่สามสิบ

ถ้าพูดถึงรูปหล่อสิบเก้าแย่งกันลองกับพี่ป่าเลยนะเนี่ย

ออมแรงไว้สู้เข่ายกท้ายนู่นเลย

เสียเล็กบอกวันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแทร่ให้มันละ
จากแซ่จ้องวันนี้ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นแซ่บู ต้องบู เออ
ถ้าไม่บู๊กินเชิงแบบนี้กินน้ำเงินยาก
เตรียมตัวมาดีนะประธานเอกโดบโอ้โห
เนื้อนมไก่ไก่ต้องไก่สมหวังไก่ย่างด้วยนะ
นี่โดบไม่มีหมดไม่มีห่างไม่มีกลัวเลย

ลักษณะทรงแบบนี้ดูฟ้ามงคลนี่ทำกันบ้านมาเลยนะครับ
แข้งขวาเตะโต้คืน
มีสลับเตะไม่เตะแล้วแต่เป็นการสลับถีบ
ติดไหนแล้วตอนนี้ไล่แขนเลยอยู่วงในไล่แขนเลย

แต่ดูตั้งใจเลยนะน้ำเงินวันนี้นะ

เดินแล้วเดินไวซ้ายเตะร้อยเชิง

ออกลีลาแข้งขวาเตะลม

แดงต้องจะประกบใน
น้ำเงินนี่รอวงนอกอย่างเดียวเลย

นี่ไง นี่ไง
ถ้าอาวุธหลากหลายวันนี้แดงเหนื่อยเหมือนกัน

ซ้ายเตะร้อยเชิง
หมดยก
มวยคู่เอกของเรานี่ผ่านมาครับสองยก

ทางด้านฟ้ามงคลนี่เตะขาเจาะยาง

ตีเข่าเข้าชายโค้ง

หลังจาก ดู เชิงกัน เริ่มออกอาวุธกัน มาก ขึ้นนะ
ครับ ยกแรกจดจดจ้อง

เริ่มออกอาวุธแล้วครับ ยกนี้ครับ ต้องเต็มที่ครับ
พันเอกจิรวัตรอิน เอี่ยมนี่ เร่ง แล้วนะครับ อะ ติดตามครับบน เวที ยกที่สาม
บอกว่าให้ใส่กันเลยนะครับยกสามร้อยเชิงแดง น้ำเงินฟ้ามงคล
ชื่อดีเลยนะครับฟ้ามงคลร้อยเชิงก็ชื่อใช้ได้ด้วยนะครับ
เยี่ยมทั้งคู่นะชื่อมาแทงซ้ายเลยเจ้าร้อยเชิง

ทีมงานสั่งเดินแล้วตอนนี้ล็อกใน ล็อกไล่ แขน นี่ฟ้ามงคลไล่แขนเด้งเข่าโต้เข่า สงครามเข่าเกิดขึ้น ต้องขวางสู้แล้วน้ำเงิน
ที่สามเด้งไม่เด้งเด้งไม่เด้ง กรรมการ ว่ากันใหม่ พันเอกจิรวัตร ฮะ เดินแล้วแทงขวา น้ำเงินชกมวยใจเย็นเลยนะวันนี้อืมจิรวัตรอินเอี่ยม
ด้วยแข้งขวา มาโดนเข้าไปเต็มๆนะแข้งนี้ ยังยังยังต้องลุ้นกันต่อนะเกมนี่แพ้กันแพ้ชนะไปว่ากันยกสี่ยกห้านะนะผมว่า สวยเลยอืม ช่วงกดแขนนี่ร้อยเชิงต้องระวังศอกด้วยนะครับช่วงหลังนี่แคมป์แถมบางไทรนี่ติดศอกมาด้วยนะ
ขวามาอีกแล้วถ้าชกแบบนี้น้ำเงินก็ยังพอได้เลือกนะ
ร้อยเชิงนี่ ถ้าจะไปพะวงตีในอย่างเดียวนี่แม่ภาษามวยบอกต้องฝ่าดงตีนเข้าไปก่อนนะ
ต้องมีลูกนำต้อง มันต้องมีลูกนำลูกยาวไง

อาวุธหลากหลายเลยนะครับน้ำเงิน ต้อง
ต้องเดินต้องไวแล้วครับไอ้เจ้าร้อยเชิง
แทงขวาค้ำยันยันแล้วโต้

นี่แหละครับมันต้องใช้ดักศอกเข้ามาช่วยนี่
มีล็อกมีออกหมัด ยึกยักแข้งขวาหลุดศอกกับเข่าอะนะ
อืม เริ่มที่จะแทงได้เหมือนกันนะครับร้อยเชิง
ทีมงานสั่งเดินแล้วตอนนี้เดินแทงขวา เจอแข้ง
เกี่ยวลูกนี้ยกเท เททิ้งเลย
ยกสามยังใจเย็นอยู่นี่ไง ศอกกับหมัดครับ
ร้อยเชิงถ้าหน้าเปิดนิดเดียวแล้วยุ่งเลยเนี่ย

นี่ไงต้องมีศอก มีศอก
ถ้ามีศอกแบบนี้เนี่ยอันตรายนะ

ไว้ดักไว้ดักมวยเข่า
แต่ถ้าศอกไม่คมพอก็โดนเข่าอวมอะ
ตอนนี้มันไม่สนมันเดินอย่างเดียวแล้วไอ้เจ้าร้อยเชิง

เดินแทงไปเรื่อยนะผิดถูกแทงไปเรื่อยครับ

ฟ้ามงคล ไม่งั้นปล่อยให้ร้อยเชิงตีนี่ตียาวเลยนะตีแบบม้วนเดียวด้วย
ปลายยกเหลือยี่สิบห้าวินาที

ทีมงานสั่งเปิดเกมร้อยเชิงเดินแทงขวา
ได้ลูกนี้ร้อยเชิงน้ำเงินนี่ใจเย็นอยู่ฟ้ามงคล
ขวาเตะติด รอโต้

ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันต่อยกสี่ยกห้านะแม่
พายุเข่าเริ่มจะมาแล้วร้อยเชิงเริ่มจะดูแล้วหมดยกที่สาม
มวยคู่เอกเรานี่ผ่านมาครับสามยกนี่ภาพช้ายกที่สามโอ้โห
ฟ้ามงคลนี่หัวแข้งขวาเข้าลำตัวครับแทงเข่า
ร้อยเชิงปั้มตีเข่าในครับ
ร้อยเชิงโดนศอกไว้หน้าสะบัดเลยครับ
ร้อยเชิงตีเข่าในกระทุ้งลำตัว
ฟ้ามงคลนี่หวดแข้งขวาครับ
โดนร้อยเชิงแทงเข่าสวนครับ
โอ้เริ่มมันแล้วครับคุณเอกชุมพร
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ

แดงคงจะชกทรงเดียวกับยกที่สามแล้วครับ
ร้อยเชิงสิงหมาวินชนในอย่างเดียว
น้ำเงินนี่ แม่ถ้าหนีไม่ออกนี่ต้องสู้ในด้วย

ฟ้ามงคลถ้าไม่ปล่อยให้ตีแบบนี้นี่โอ้เข่าอาชีพเลยแดง
ร้อยเชิงต้องแก้บิดเหลี่ยมครับ
นี่เป็นยกที่สี่เป็นยกสำคัญมาก

เบียดติดในปั้มในเกาะตีอย่างเดียวเจ้าร้อยเชิง

ชี้กันมาชี้เหลี่ยมเอา
ใครแบมาพยายามดิ้นไปเรื่อยครับ

แลกเข่าเด้งโชว์เลย

เกาะแน่นๆนะนงหนูไง เกาะแน่นๆต้องเกาะ
เอาดูเอาขยับ เดิน แลกศอก

ใช้เหลี่ยมสู้ใช้เหลี่ยมสู้ออกตีนขวา เอาขวามาอีกแล้วมีเตะขวาต่อยขวาลูก แม่มันเบียดเหลือเกินนะคุณผู้ชม

ร้อยเชิงจังหวะพอได้นี่ได้เหลี่ยมสุดท้ายนะ
ที่กรรมการละนี่ปลายยกสี่เดินแทง
เดินเร็วเดินไวพยายามดึงเหลี่ยมไปเรื่อย
โอ้โหไม่ลงตัวใหญ่เหลือเกิน
แบงคาตั้งแบงคา

อยู่ที่กรรมการละอีกสี่สิบวินาที
สำคัญมากๆเดินไวโอ้ยดักแทงซ้าย
ไอคิวอยู่ที่น้ำเงินนะแต่พละกำลังเนี่ย
แดงต้องเข้าอย่างเดียวแล้วลูกนี้ลมสวยงาม
เจออย่างนี้เสียหายหรือเปล่า เสียหายเสียหายนิดนึงนิดนึง
ต้องเดินไวอีก อืมต้องเดินให้เร็วกว่านี้ด้วยนะแดง
ซ้ายยัดไส้พยายามจะแทง
น้ำเงินวันนี้มานี่ กรรมการ ตีไม่ได้แดงร้อยเชิง
จีรวัตรขยับปลายยกยี่สิบวินาทีซ้ายแทง
วันนี้มาสู้ด้วยเหลี่ยมเลยนะ รอไม่ได้ต้องเดินต่อเดินต่อ
ไม่ได้สู้ด้วยแรงนะน้ำเงินมาสู้ด้วยเหลี่ยม
เหลี่ยมไปเรื่อยหาเหลี่ยมไปเรื่อย สิบ วินาทีเออแดงนี่ เหลี่ยมอย่าง
เข่าอย่างเดียวแล้วเอาอยู่หรือเปล่า
ปลายยก ลงไม่ลงไม่ลงไม่ลงแทงไป
เสียงเฮแรงหมดยกหมดยกหมดยก หมดยกที่สี่เข้มข้นเลย จะมีคันไหน ที่
ร้อมไปถึงยอดเขา Ford Ranger ไง ไหวทุกงาน พบข้อเสนอพิเศษผ่อนเพียง

ชั้นหนึ่งถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ Ford Ranger.
เจอร์แกร่งเพื่อทุกคน ฟันของเราส
ใช่ แต่อาหารก็ทำร้ายฟันเราได้
ยังไงเหรอครับ
อาหารอาจติดซอกฟัน

ที่ช่วยให้ฟันแข็งแรงและป้องกันฟันผุ
เกตช่วยป้องกันฟันผุอย่างมีประสิทธิภาพ
คอลเกตยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ เพื่อรสชาติที่ดีของกาแฟทุกแก้ว
ใช้ Falcon Professional นม ยู เอช ที สำหรับตีฟอง ตีฟองขึ้นง่าย เก็บไว้ได้นาน เหมาะกับมืออาชีพอย่างผม นม ยู เอช ที ตีฟอง ต้อง Falcon Professional มวยคู่เอกนี่ผ่านมาสี่ยกครับโอ้โหฟ้ามงคลนี่
ร้อยเชิงนี่เดินเข้าหาโดนหมัดเข้าไปหน้าสั่น
ฟ้ามงคล รอจังหวะครับ
แต่ปลายยกนี่ ทางด้านร้อยเชิงนี่ครับ พี่เลี้ยงลง
เร่งเครื่องครับกระทุ้งเข่าตีได้งามๆหลายดอกครับ
ใครจะได้รับการชูมือครับต้องติดตามยกสุดท้ายครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
เหลืออีกสามนาทีสุดท้ายโอ้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าชิงดำจริงเลย
ยกนี่เบียดเลยแดงได้ลูก
ลูกบูทรหดได้ลูกขยัน ได้ลูก ใน วิ่งเข้าหาไว เล
แต่น้ำเงินเนี่ยได้ลูกเหลี่ยมไงวันนี้มาตีด้วยเหลี่ยม

แดงนี่ตีด้วยแรงนะน้ำเงินนี่ตีด้วยเหลี่ยม
ไอ้เจ้าร้อยเชิงช้าไม่ได้ครับ

เป็นสามนาทีแห่งการหาผู้ชนะ

ล็อกล็อกแล้วหมุนหมุนหมุนหมุนไปเรื่อย
โดนตุ๋ยเลยลูกนี้ร้อยเชิง
เอาว่าเปิดเกมแทงขวาแทงซ้ายแทงไม่ได้
ออกออกเหลี่ยมออกลีลาตั้งรับคอยรอ

ช้าไม่ได้ครับต้องรีบต้องเร่งครับแทง

พยายามหาเหลี่ยมนะพยายามหาเหลี่ยมฟ้ามงคล
พลิกพลิกมาตั้งกำแพงคา
ไม่ได้ไม่จะไม่แจ้งนะ

ต้องเดินต่อนะถอยไม่ได้ต้อง เดิน อ่าร้อยเชิง ซ้ายเตะ ออกลีลาฟ้ามงคลรอ ลงเอวลงเอวอีกแล้วลง เอว นี่ อายโอ ย แม่ พละ พละกำลังมันดีเหลือเกินนะบิด บิดอย่าง นี้เลย เสร็จเลยลูก้ นี้เจอ เข้าไปสองลูกร้อย เชิง แม่
หันซ้ายหันขวาบิดเหลี่ยม

แก่งทั้งคู่นะว่ากันแล้วเนี่ย กินอิ่มนอนหลับ

สั่งไวเลยสั่งเดินไวเลยซ้ายเตะเลยเจ้าร้อยเชิง
ลีลาออกลีลา ซ้ายเตะซ้ายเตะร้อยเชิง น้ำเงินรอโต้
เน้นเน้นเน้นที่แข้งซ้าย

เข้าตำราเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินอีกแล้ว

คู่ขี้ตลอด แดงหยุดไม่ได้ด้วย
ซ้ายเตะ แดงหยุดไม่ได้ด้วยนะ

น้ำเงินนี่รอจังหวะสองแล้ว อยู่ที่กรรมการละครับ
อยู่ที่กรรมการอย่างเดียว

ซ้ายเตะไปเรื่อยเตะไปเรื่อยเสียหลัก เสีย

ความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่ที่กรรมการสามคนนะพี่ปา

มันเบียดแล้วเกินปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกม

อ้าว

เท่านั้นเป็นผู้ที่ชี้ขาดให้ ใครชนะ ใช่
สามคนด้วยออกใคร

ต้นยกออกมาน้ำเงินดูดีเลยนะครับได้หักล้ม
แล้วก็แดงมาเร่งกลางยกนิดนึง
อยู่ที่กรรมการอย่างเดียวนะว่าอย่างนั้นเถอะ

แม่แล้วสีเสื้อค่ายแข็งทั้งคู่

เสียเล็กปะทะกับประธานเอก
ดูใกล้จบใกล้หมดยกนิดเดียวนิดเดียวจะออกใครนะครับคุณผู้ชม
ใกล้หมดใกล้จบ หมดยกสุดท้าย เอาแล้วสิ แฟนมวยชอบใครครับ ท่านผู้ชม
ให้คะแนนสามคนนะคู่นี้ชุมพลอินทยศธนดลอยู่เบิร์ดแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศผู้ชี้

แฟนมวยชอบใครครับ

มากินกันในช่วงปลายนี่เองนะ
รายการนะครับร้อยเชิงสิงห์มาวินชนะคะแนนฟ้ามงคลแทมบางไทรไป โอ้เส้นยาแดงผ่า
แล้วก็แซงเข้าป้ายไปน่าเสียดายแทนนะครับ
ฟ้ามงคลแถมบางไซแพ้คะแนนร้อยเชิงสิงห์มาวินผู้นำรายการครับ